เพื่อคนไทย
ช่วงนี้ผมมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามโค้ชวังเหลือเกิน
ดูซิว่าโค้ชวังจะมีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร

ถามมานานแล้วผม ก็จำเป็นจะต้องถาม ใช่

คือเมื่อไหร่ผมถามว่าตอนนี้เราเราเริ่มหรือยัง
เราได้เราเราได้ได้เริ่มที่จะตั้งเป้าหมายอย่างว่า
อีกกี่ปีเราถึงไปบอลโลก
ฉะนั้นถ้าถามว่าอีกสิบปีปัจจุบัน

เราก็ต้องเริ่มว่า สร้างชุดนี้เพื่อ

เรา สร้าง ชั้นแรก ให้ ดีหรือยังมันมันต้องเตรียมอะไร อ่ามันต้อง เตรียม

ไม่เราเราเราไปวาดฝันอย่างเดียวมันไม่ได้

มันไม่ลากยาวจริง คือคือถ้าไปบอลโลกเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าชนะแค่แค่ในระดับ อาเซียน คุณต้อง ครับ
ติดหนึ่งในสามของเอเชียได้คุณถึงจะได้ไปบอลโลก ฉะนั้นมันก็ต้องมองว่าเราจะทำไงให้ให้เราขึ้นไปยืนอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นได้จุดตรงนั้นได้ อืม อืม วันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับ
พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามนะฮะ
พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนะฮะ
เป็นสถานที่ตั้งนะครับโอ้โหฟุตบอลเนี่ย
มีในกรุงสยามหรือว่าเมืองไทยเรามา

ใครที่รักฟุตบอลเชียร์ฟุตบอลดูฟุตบอล
เป็นคอฟุตบอลเป็นนักเลงฟุตบอลนะฮะ

แต่ช่วงนี้เนี่ยแกอาจจะติดภารกิจเยอะนิดนึงนะฮะ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลครับผม
วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเสาร์หน้าเราเจอกันใหม่นะครับ

ติเพื่อก่อได้ นะครับ อืม
พูดให้กำลังใจกัน แพ้กี่ครั้ง ในใจเราคือทีมชาติไทย
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ เพื่อชัยชนะจะสู้ไปด้วยกันเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย